มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ตอนนี้เขาจัดกิจกรรมให้ความรู้กับเยาวชนในการที่จะช่วยกันสังเกต
แล้วก็ช่วยป้องกันเหตุอาธิกรรมที่อาจจะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะการจดจำลักษณะรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
นั่นคือโครงการสเก็ตภาพสังเกตช่วยการจดจำนะครับ
โครงการนี้จะทำให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ติดตามรายละเอียดโครงการนี้จากรายงานครับ
เหตุอายกรรมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคม
อุปกรณ์สำคัญที่นำไปสู่การติดตามจับกลุ่มคนร้ายและคลี่คลายคดี
คงหนีไม่พ้นกล้องวงจรปิดรวมไปถึงภาพถ่ายต่างๆ
แต่คงมีหลากหลายคดีที่ไม่มีหลักฐานที่กล่าวมาข้างต้น
ซึ่งตำรวจต้องกลับไปใช้วิธีการเบื้องต้นในการสืบสวนสอบสวน
คือการสะกดรอยและสเก็ตภาพผู้ก่อเหตุ
ตามคำให้การของเจ้าทุกข์หรือพยาน
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กำลังอธิบายถึงลักษณะภายนอกของคนร้าย
ให้นักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินเดชา

เพราะหากถูกประทุษร้ายจะได้จดจำลักษณะพิเศษ
เพื่อบอกเล่าให้กับตำรวจก่อนนำไปสู่การจับกลุ่ม
ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งในหัวข้อการอบรม
ของโครงการสเก็ตภาพเตือนภัยให้สังเกตจดจำ
ที่กองทะเบียนประวัติอายากรทำขึ้น
โดยต้องการมุ่งเน้นให้เยาวชนระมัดระวังตัว

สงค์ของเราในในเราทำงานในเรื่องของการสเก็ตภาพใบหน้าคนร้ายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องให้ข้อมูลในเรื่องของการสังเกตจดจำเขาถ้าเขาระวังระวังสิ่งที่มันจะเกิดเหตุได้ มีสิ่งเร้ากระตุ้นเขาเนี่ย สนใจในสิ่งเร้าต่างๆที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาจะมีสมาธิมีสมาธิแล้วเขาจะสังเกตสังเกตพอเห็นบุคคลต้องสงสัยเนี่ยสมาธิตรงนั้น
เวลามองใบหน้าคนร้ายเนี่ยบุคคลต้องสงสัยเนี่ยเขาสามารถที่จะจดจำลักษณะใบหน้าคนร้ายได้อย่างชัดเจนกว่าไม่มีสมาธิหรือก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าคนร้ายเป็นใคร โดยวิธีการที่จะนำมาสู่การสเก็ตภาพคนร้ายหนึ่งคน
ตำรวจต้องสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทุกปาก
โดยเน้นการกระตุ้นความจำของพยาน
เกี่ยวกับลักษณะบนใบหน้าทั้งเจ็ดจุดของคนร้าย
พยานเนี่ยจะต้องสังเกตลักษณะของใบหน้า นะครับ
ใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญเพราะใบหน้าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันตัวบุคคล
คนนี้คือคนนี้นะครับ
ลักษณะโครงหน้าทรงผมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะเห็นก่อนในอันดับแรก
นะครับ วงหน้ากลมรูปไข่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
ทรงผมเป็นทรงอะไรอย่างเช่นหวีเป๋แสกกลางหรือว่าเสย

ตาเนี่ยเป็นลักษณะยังไงเป็นลักษณะคนจีนหรือคนไทย
ชั้นเดียวหรือสองชั้น ตาโตตาเล็ก
นี่คือเบื้องต้นพื้นฐานเลยนะครับซึ่ง
ซึ่งจะเป็นความจำที่พยานเนี่ยเขาสามารถที่จะจำได้
แต่หากมีการอำพลางใบหน้าพยานหรือผู้เสียหาย
อาจต้องจดจำลักษณะเด่น เช่นความสูง หรือสัดส่วนอื่นๆของร่างกาย
เพราะหากยิ่งจดจำตำหนิรูปภัณฑ์ของใบหน้าได้มาก
ก็จะนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ขณะที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่เข้าร่วมอบรม
ระบุว่าจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
และสังเกตสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น สังเกต จาก ใบหน้าค่ะ ใบหน้าเป็น สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการ สเก็ตภาพ คนร้าย อะค่ะจะ ทำให้เรามีแบบ ถ้าเรา แบบ ทำให้ เรา ถ้าเราแบบ เจอ อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ คนร้ายอย่างเงี้ ยใบหน้าจะ เป็น สิ่งสำคัญที่สุดทำให้เรา หาตัวคนร้าย ได้ง่ายขึ้นค่ะวิชา ใด ไม่ต้องรอให้ อาจารย์มาแจ้ง กับเราและบอกเราว่าจะไปซ่อมเมื่อไหร่ เรา เท่านั้น ที่จะมีหน้าที่ ไป ขอ อาจารย์สอบ ซ่อมตามหลักการวัดและประเมินผล ได้ยินไหมครับ
แม้การสเก็ตภาพผู้ก่อเหตุอาจไม่แม่นยำเช่นภาพถ่าย
แต่หากมีตำหนิรูปภัณฑ์ที่เด่นชัด

คนร้ายได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ผ่าพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน